ไปต่อที่หนองปลือเลยค่ะโอ้โหนี่ยังชนบุรีอยู่นะ
ยังไงกัน สามเคสแล้วแต่ว่าเคสนี้เป็นเคสอยู่กับเด็กค่ะ
น้องจอยอายุห้าเดือนคือคุณแม่เนี่ย
เอาน้องจอยไปฝากเลี้ยงเอาไว้ที่พี่เลี้ยงนะคะ
ก็เป็นจ้างพี่เลี้ยงแบบกินนอนอะเนาะเดือนละหกพันบาท
ปรากฏว่าช่วงประมาณสักต้นเมษายนพี่เลี้ยงบอกว่า
น้องตกฟูกแต่ว่าฟูกไม่สูงมาก
แล้วเหมือนกับเส้นเลือดในตาน้องก็แตกอะค่ะ

พอแจ้งเสร็จปุ๊บคุณแม่มาดูอาการแล้วก็เออดูแล้ว
มันไม่ได้มีอาการอย่างอื่นอะไรก็คอยเฝ้าดูอาการไปเรื่อย

พี่เลี้ยงก็แจ้งบอกว่าพาน้องไปหาหมอเถอะ

แม่ก็เอกใจแปลกว่าเอ๊ะทำไมถึงจะเลิกดูแล

สุดท้ายพอพาน้องไปหาหมอโอ้โห
เลือดข้างในสมองค่ะ
บอกเลือดข้างในสมองแล้วมันกระจายไปหลายจุดต้องรีบผ่าตัดด่วน
ก็เลยเข้าห้องผ่าตัดไปเมื่อคืนนี้เลยค่ะ

คุณแม่คือคุณอภิญญานะคะเธออายุยี่สิบเก้าปี

บอกว่าลูกสาวห้าเดือนเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัส

คือตอนแรกสุดเลยเก้าเมษายน
พี่เลี้ยงโทรมาแจ้งบอกว่า

แล้วก็ที่หัวมีรอยแดงแต่ไม่บวม

จนกระทั่งสิ้นเดือนเมษายน

แม่ก็บอกว่าเออกรรมพันธุ์ที่บ้าน

อาจจะแค่แบบเป็นโครงสร้างร่างกายเฉย

พี่เลี้ยงก็บอกอาการก็ยังปกติดี
จนกระทั่งเก้าพฤษภาคม
พี่เลี้ยงบอกจะไม่รับเลี้ยงน้องจอยแล้ว

หัวน้องจอยมันโตผิดปกติจริง

หมอถึงบอกว่าโอ้โหนี่น้องเลือดข้างในสมองนะ
เกิดจากการกระทบกระเทือนอย่างหนักเลยแล้วก็เป็นอาการที่เกิดขึ้นมาประมาณหนึ่งเดือนแล้วต้องรักษาอย่างเร่งด่วนโดยรับการผ่าตัดก็คือเมื่อวานนี้เข้าห้องผ่าตัดแต่ล่าสุดเนี่ยน้องรู้สึกตัวแล้วนะคะ

เอ๊ะน้องตกเตียงจริง

เราก็เลยส่งพิติไปที่บ้านที่รับเลี้ยงน้องอะค่ะ
ไปดูว่าเขาดูแลเด็กยังไงบ้านที่
เป็นพี่เลี้ยงที่แม่ฝากน้องจอยให้ไปดูแลนะคะนี่นี่ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ
เป็นลักษณะบ้านเดี่ยวเนื้อที่เกือบห้าสิบตารางวา

ในบ้านมีที่นอนปูให้เด็กนอนอย่างดีนะคะ
เปิดแอร์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย
มีเด็กเล็กประมาณสักหกคนได้
ส่วนใหญ่ก็เป็นลูกของญาติญาติแล้วก็พ่อแม่ที่ทำงานกลางคืน

คนดูแลคือคุณกัลยวัฒน์อายุสี่สิบปีกับลูกสาว
แล้วก็สามีนะคะที่ช่วยกันดูแลเด็ก
จากที่พี่ติไปดูพี่ติบอกว่าการดูแลค่อนข้างดีเลยนะ

ฟูกที่บอกว่าน้องจอยตกลงมาที่ว่าไม่สูงมากอะค่ะ
เป็นฟูกในห้องขนาดสี่ฟุตคูณ หนึ่งจุดห้าสิบ เซนติเมตร
สูงแค่คืบนึงเองค่ะพี่อุ๋ย
เขาบอกว่าน้องจอยตกจากฟูกนี้แหละ

บอกน้องจอยตกจากฟูกนี่แหละคือมันไม่สูงมากมันแค่คืบเดียว
แต่เหมือนว่าเป็นจังหวะที่น้องเริ่มคว่ำตัวห้าเดือนนะคะ
เหมือนน้องเริ่มพลิกตัวคว่ำตัวแล้วดีดตัวน้องก็เลยเหมือนกับร่วงลงมา
คือน้องตกเมื่อเก้าเมษายนแล้วน้องก็ร้องไห้ไม่หยุด
ทางพี่เลี้ยงก็แจ้งให้แม่น้องจอยทราบเพื่อให้พาไปหาหมอ
พอแม่มาถึงก็พาตัวน้องออกไปแล้วก็พาน้องกลับมาส่งใหม่บอกว่าไม่ได้พาไปหาหมอ

ก็ดูแลแชทแจ้งแม่ตลอดเลยอัปเดตอาการว่าเป็นยังไงแบบไหน
แม่บอกเออฝากดูหน่อยนะถ้ามีอะไรผิดปกติรีบแจ้งได้เลยนะเดี๋ยวจะลางานออกมาเลยล่ะ
ทางนี้เขาบอกเขารายงานตลอดน้องจอยมีอาการภาวะนะแต่ว่าไม่ได้มีรอยช้ำตามใบหน้าอาการปกติไม่มีไข้
สักพักหนึ่งเริ่มเห็นว่าน้องดูหัวบวม รู้สึกกังวลใจ
ก็เลยถามบอกคุณแม่คะน้องหัวบวมน้องเป็นโรคหัวโตหรือเปล่า

แต่เด็กวัยห้าเดือนอย่าลืมนะกระโหลกเขายังปิดไม่สนิท

แต่ก็ไม่รู้ว่าตกลงมาองศาไหนกระแทกกับอะไรนะคะ
ทีนี้เขาบอกเขาไม่สบายใจเลยน้องดูหัวโตผิดปกติ
แต่แม่ก็บอกว่าเออเป็นกรรมพันธุ์ที่บ้านหัวโตทุกคนเลย
แต่ทางของคุณกรยวัฒน์เธอบอกว่ากังวลจริง
พาน้องไปเอ็กซาเรย์ค่ะ
พฤษภาคมพาน้องจอยไปเอ็กซาเรย์ที่โรงพยาบาลบางละมุง

ซึ่งเธอก็รายงานแม่เด็กตลอดเลยนะคะ
แล้วก็พาน้องจอยกลับบ้านเธอบอกว่าเธอก็รักแล้วก็ดูแล
อยากรักเด็กแล้วก็อยากดูแลเด็กให้ดีที่สุดเหมือนกัน
จนกระทั่งเก้าพฤษภาคมเธอจะไปทำธุระ
บอกให้แม่มารับน้องแล้วเอาน้องไปเลย
เพิ่งมารู้นี่แหละว่าเอ้าพ่อแม่น้องจอยไปแจ้งความ
เธอเลยบอกว่าอยากขอความเป็นธรรมให้กับเธอด้วย
เพราะเธอทำทุกอย่างดีที่สุดแล้ว
พาน้องไปหาหมอเอ็กซาเรย์ด้วยซ้ำ

แล้วเธอก็ไปให้ปากคำกับตำรวจเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ
แจ้งแม่แล้วก็คือแจ้งผู้ปกครองเขาแล้วตั้งแต่แรกว่า
ทำไมไม่พาลูกไปหาหมอตั้งแต่แรกอะไรอย่างนี้
เขาก็ได้แต่บอกว่าไม่ไม่เป็นอะไร
เขาพูดได้คำนี้คือไม่ไม่เป็นอะไร
หัวน้องปกติตอนนี้หนูสับสนมากเลยเพราะว่า
ลูกเป็นมาตั้งแต่แรกคืออาการอ้วก
กลับตกที่นอนแล้วอ้วกอย่างนี้
คือสรุปอันไหนปกติไม่ปกตินี่หนูยังงง
เราก็ได้คุยกับแม่ของเด็กคนอื่นที่มาฝากเลี้ยงที่นี่นะคะ
คุณแม่บอกว่าก็เคยก็ฝากลูกเลี้ยงที่นี่มาตั้งแต่ลูกอายุหนึ่งเดือน
จนตอนนี้ลูกหกขวบแล้ว
ก็บอกไม่เคยมีปัญหาเลยนะพี่เลี้ยงดูแลลูกอย่างดี

และทุกครั้งที่มาหาเนี่ยก็ไม่พบว่าลูกมีร่องรอย

คือไว้ใจเขาอะคือเขาไม่เขาไม่มาทำอะไรแบบนี้
ถ้ามีอาการจริงแล้วถ้าจ้างผู้ปกครองอันดับแรก
คือยังไงถ้าสมมุติว่าเขาแจ้งมาปุ๊บเหมือนของหนูอะเคสของหนูอะ
ถ้าเขาแจ้งมาปุ๊บถ้าไม่มั่นใจอะไร
ก็คือเอาไปส่งโรงพยาบาลไปตรวจเดี๋ยวค่ารักษาพยาบาลก็
เขาก็เคลียร์ตังค์คือแบบเคลียร์กันได้มันไม่ได้ยากอะพี่
บ้านนี้เลี้ยงเด็กดีไม่เคยทำร้ายร่างกายเด็กไม่เคยอะไร
ถ้ามีอะไรจริงเขาจะแจ้งผู้ปกครองทันที
ไม่ให้เกิด ไม่ให้เกิดประเด็นพวกนี้
คือแม่บอกว่าที่แม่ติดใจแม่น้องจอยนะคะที่ติดใจเป็นเพราะว่า
สิ้นเดือนเมษายนพี่เลี้ยงโทรมาแจ้งบอกจะไม่รับเลี้ยงน้องแล้ว
ก็เลยติดใจประเด็นนี้แหละว่าเอ้าอยู่ทำไมจะไม่รับเลี้ยงน้อง
สงสัยว่ามันมีอะไรหรือเปล่า
จนกระทั่งเก้าพฤษภาคมที่ติดต่อมาบอกว่า

น้องหัวโตนะคะแล้วแม่ตอบไปว่าเป็นกรรมพันธุ์
พอแม่มาเห็นด้วยตาแม่บอกมันโตผิดปกติจริง
หมอบอกมีเลือดข้างในสมองอาจจะถูกของแข็งกระทบหัว
แล้วก็เลยส่งตัวลูกไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลชนบุรี

เส้นเลือดฝอยในดวงตาสองข้างก็แตก

ก็เลยรีบผ่าตัดเอาเลือดที่ข้างออก
ตอนนี้รอดูอาการวันต่อวันนะคะ
ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นเอาจริงแม่บอก

ก็เลยอยากฝากให้ตำรวจช่วยหาความจริงให้หน่อย
ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเกิดจากการกระทำของบุคคล

ต้องดูรวมหมอก่อนนะว่าต้องผ่าตัดวันไหนอะไร

แป๊บนึงเขาออกมาบอกว่าต้องผ่าคืนนี้เลย

ผลตรวจตอนนี้เลือดข้างเลือดในตาน้องแตก
ครั้งที่ผลเพิ่งออกมาตอนก่อนหนูจะเข้ามา
น้องก็จะมองไม่เห็นขอโทษนะครับที่ถามถามนิดนึงเห็นไหมครับ

เขาบอกต้องดูพัฒนาก่อนน้องไปเรื่อยก่อน

แล้วก็ดำเนินการคดีให้ถึงที่สุด
แล้วเขาคือไม่สำนึกคือ

เขาบอกเขาจะรับผิดชอบทุกอย่างนะคะ

แล้วก็มีการตรวจสอบวัดความสูงที่นอนแล้วนะคะ
ตอนนี้คือรอผลจากแพทย์โรงพยาบาลชนบุรีว่า
สาเหตุที่แท้จริงของเลือดข้างสมองบวมเนี่ย
เกิดจากอะไรจะได้เอาไปประกอบสำนวนค่ะ
แต่เอาจริงเวลาแบบมีเด็กเล็กอย่างนี้ค่ะ
คือไม่ว่าใครก็ตามนะจะพี่เลี้ยงจะแม่จะพ่อหรือยังไงเนี่ย
ก็ไม่ควรชะล่าใจเพราะว่าอย่างที่บอกคือเด็กเล็กเนี่ย
วัยวะเขายังโตไม่เต็มที่อะค่ะบางทีอาจจะคิดว่าฟูกแค่นี้มันไม่สูงสำหรับเรา
แต่สำหรับเด็กเล็กบางทีกระโหลกเขายังปิดไม่สนิท
ลงไปกระทบกระเทือนเราไม่รู้ว่าข้างในมันเกิดอะไรบ้าง

มันต้องดูไปถึงนู่นด้วยการรับเลี้ยงเด็กใช่ไหม
คุณมีความพร้อมแค่ไหนขออนุญาตถูกต้องหรือไม่อย่างไร
เอาละบางทีเนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครองเขาเอามาฝาก
เอามาเลี้ยงเพราะเขาไม่มีเวลาดูแลแต่คุณพร้อมขนาดไหนด้วย